พูดถึงเมนูอาหารการกินช่วงนี้เนี่ยโอ้โหคิดถึงหลายเมนูเลย
ใช่จัดแน่นจัดเต็มเพราะว่าหิวไงมันจะเที่ยงแล้วอะ
กินหมูตุ๋นหรือจะกินกะเพราดีอะ
จะตกลงจะกินกะเพราหรือกินหมูตุ๋นมันต้องเลือกนะคะคุณ

ไม่ต้องเลือกแล้วคุณจะทานยังไงหมูตุ๋นเอยกะเพราเอยสองจานอย่างนี้ค่ะ
ไม่ค่ะรวมเป็นจานเดียวเลยเป็นกะเพราหมูตุ๋นค่ะคุณผู้ชม
ว่ามันเป็นเมนูสูตรเด็ดที่จังหวัดสงขลาจ้า
คือทั้งกะเพราและหมูตุ๋นอยู่ร่วมกันในจานเดียว

เออเดี๋ยวคุณไปดูกันเดี๋ยวคุณไปดูกันนะคะว่าร้านนี้เนี่ย
อยู่ที่ตำบลแม่กาอำเภอเมือง จังหวัดพยาวนะคะ
ซึ่งร้านนี้เนี่ยก็มีเมนูหลากหลายอย่างมากเลย
แต่ว่าที่พลาดไม่ได้นะคะก็คือเมนูกระเพราหมูนั่นเอง เออ นะคะ โอ้โ ห
ร้านนี้เนี่ยนะคะบอกเลยว่าของเขาไม่เหมือนใครไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน
เพราะหมูเนี่ยนะเป็นหมูตุ๋นเนื้อเนี่ยจะนุ่มละลายในปากค่ะ
และที่สำคัญเขาเอามาทำในสูตรเฉพาะของทางร้านอืม
เวลาผัดนะเวลาใส่เครื่องเทศลงไปนะแม่ จามเลยค่ะคุณ
กลิ่นนี่จามไปสามบ้านแปดบ้าน ค่ะ อย่างนั้นคือกลิ่นแห่งความอร่อย
ฟินไปทั่วหน้าทีเดียวนะคะเราก็ไปคุยกับเจ้าของร้าน
คือว่าคุณปิยพรเงินเย็นบอกว่าเปิดร้านนี้มาได้สองปีแล้วนะคะ
เมนูที่ขึ้นชื่อของร้านก็คือหมูตุ๋นนี่แหละ
เป็นการตุ๋นหมูด้วยสูตรของทางร้านโดยเฉพาะค่ะ
เขาจะนำเนื้อหมูแล้วก็วัตถุดิบต่างที่มีคุณภาพมาตุ้นกันแบบว่าใส่เครื่องแน่นเลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าไม่ตุ๋นค้างคืนด้วยทำกันวันต่อวันแบบนี้ค่ะ
ทำให้ได้รสชาติแล้วก็สะอาดปลอดภัยด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเขาเอามาทำเป็นเมนูกะเพราอะ
มันก็จะมีความนุ่มความเผ็ดความอร่อยแบบกลมกล่อมเลยไปฟังเจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำซี่หมูซี่โครงหมูตุ๋นเจ้า
ค่ะ แล้วก็เย็นตะโฟเจ้า โอ้โห คุณค่ะ มีเล้งแซ่บด้วยจ้า
แน่นอนค่ะคุณค่ะยั่วน้ำลายกันสุดฤทธิ์แบบนี้นะคะ
หลายคนก็อยากจะไปรับประทานกันใช่ไหมล่ะ
บอกได้เลยว่าร้านนี้นะคะเขาต้อนรับลูกค้าแบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันมากันไม่ขาดสายเลยค่ะ
ส่วนใครที่อยากจะไปลองลิ้มชิมรสกะเพราหมูตุ๋นอร่อย

ร้านนี้นะคะก็จะเปิดให้บริการทุกวันเลย

ก็มาดูไทยรัฐทีวีไงคะ
ออกสลากกินแบ่งรัฐบาล นิดนึงนิดนึงนะคะ
แล้วก็จะเปิดตั้งแต่เวลาสิบโมงเช้าไปจนถึงสองทุ่มเลยจ้า
ยาวไปนะจ๊ะไม่ได้มีแค่กะเพราหมูตุ๋นนะคุณ
นี่ค่ะโอ้โหเย็นตะฟงเย็นตะโฟก็มีนี่

ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ช่วยให้คุณผู้ชมเนี่ย
นึกเมนูไอเดียในการที่จะทานอาหารเที่ยงนี้ออกได้

ไม่ว่าจะเป็นเย็นตะโฟเอ่ยหรือว่าจะเป็นเล้งแซ่บ
หรือว่าจะเป็นกะเพราหมูตุ๋น

พอกินเสร็จแล้วเราก็จะกินน้ำเย็นตามก็คลายร้อนได้เหมือนกัน สดชื่นเป็นแบบนี้นี่เองคือเมื่อกี้
เราเลือกแล้วว่าเราจะกินกะเพราหรือหมูตุ๋นเราก็ไม่ต้องเลือกแล้วก็เลือกเป็นอย่างเดียวกันก็คือเป็นกะเพราและหมูตุ๋นใน